ท่านผู้ชมครับวันนี้มีพิธีชาปนกิจศพน้องปอนนะครับ
น้องปอนเด็กนักเรียนชายวัยสิบหกปีอยู่ชั้นมสามที่กรสิน
ท่านก็ตามข่าวกันมาหลายวันที่ไปเข้าค่ายลูกเสือ
แล้วก็เจอฐานเรื่องของหนีภัยสงครามเข้าไป
ต้องไปมุดน้ำดำน้ำหนีอะ

สุดท้ายน้องจมน้ำเสียชีวิตนะครับก็ยังมีคำถามไล่ตรวจสอบกันอยู่ว่า
ครูดูแลยังไงรัฐกลุ่มพอหรือเปล่านะครับ
วันนี้มีพิธีชามนักกิจศพนะครับบรรยากาศแน่นอนว่าเต็มไปด้วยความโศกเศร้าฮะ
กางเกงข้ามกำแพงไป แล้ว
เข้าโรงเรียน เอาแม่เอาแม่กับน้อง มาลงให้แม่

จำหน่าแบบบริสุทธิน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

ยังหาอะไรมาเปรียบไม่ได้แล้วล่ะ ตั้งศพอยู่บ้านก็ยังพอได้เห็นรูปเห็นโลงศพลูกนะพูดจริงๆนะ อืม ใช่ค่ะคืออย่างน้อยยังรู้สึกว่าลูกยังอยู่กับเราไง พอวันที่จะถึงพิธีฌาปนกิจศพมาถึงเมรุเท่านั้นแหละโอ้โหทีนี้ใจมันหายจริงๆนะฮะ คือจริงๆแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเคยได้ยินเขาบอกว่าเวลาสมมติถ้าต้องเผาศพลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยมักจะไม่ค่อยให้พ่อกับแม่หรือครอบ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

ปอนเนี่ยท่านผู้ชม ที่หาหลานไม่เจอ วันที่ค่ายลูกเสือเสร็จอะ ไปเจอครูนั่งดื่มเหล้ากันอยู่แล้วไม่ช่วยหา ค่ะ ไปตามหา
ร้องไห้เสียใจ
ทุกผู้ชมครับ ก่อนที่จะเคลื่อนศพมาเนี่ย
ถ้าเราดูบรรยากาศที่บ้านเนี่ยทางครอบครัวน้องปอนเนี่ยนะฮะ
ประเพณีในพื้นที่นะครับมีพิธีขอเข้ามาศพ
นี่เป็นพิธีตัดขาดความสัมพันธ์ ไม่เป็นลูกเป็นหลานกันอีกให้อยู่คนละภพ
นี่ตามพิธีตามประเพณีของคนในพื้นที่นะฮะ
ไม่ใช่อะไรหรอกครับก็คือเพื่อให้คนตายเนี่ยเขาไม่มีห่วง
เพราะว่าเขาต้องไปอีกพบภูมิหนึ่ง ขณะทำพิธีคุณยายของน้องปอนนี่ถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่นะครับ
เพราะยายก็ผูกพันกับหลานมากเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก คอยดูแลยายอยู่ตลอด
ต้องช่วยกันปลอบเนี่ยฮะต้องช่วยกันดู
ทางครอบครัวได้นำข้าวของเครื่องใช้ของน้องปอน มาเผาพร้อมกับศพของน้องด้วยนะครับ
รวมทั้งกระเป๋านักเรียนด้วยไม้งามด้วย นะไม้งามลูกเสือของน้องปอนอะ
วันที่ไปเข้าค่ายลูกเสือก็ต้องใช้ไม้งามนี่แหละ นี่นะฮะสิ่งของต่างๆที่วันนี้ก็ต้องเผาไปนะครับ อืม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

เพื่อว่าน้ำให้คนคนตายไหม เขามาสู่บ้านเขาน้ำ ผ่าปกนาเขาไหมครับ เป็นผ่ายังครับ ต้องเอาแล้วก็ต้องโยนข้ามไปมาก ครับต้องโยนข้าม
ค่ะ นะฮะ เขาจะไปทิ้งข้างบ้าน
ทีนี้ค่ะบรรยากาศมันเศร้าหนักลงไปอีกตรงที่ว่าบรรดาเพื่อน
นะคะเขารวมตัวมาร่วมงานแล้วก็ขอร้องเพลง
ส่งน้องปอนเป็นครั้งสุดท้ายซึ่งเพลงที่เลือกมาคือเพลง
ฉันจะมีเธออยู่ของสิงโตนำโชคนะคะ
โอ้โหหลายคนเนี่ยกลั้นน้ำตากันไว้ไม่อยู่เลยค่ะ
จากเธอก็รู้ว่าคงทำใจได้ยากในเวลาที่เราอยู่ตรงนี้ก่อนดวงตะวันจะลาลับไปก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไป ฉันจะมีเธออยู่ ให้เธอรู้ในใจตลอด
เสียงที่ลมได้พาพัดไปกลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงัน
ให้ฉันและเธอได้เก็บความรักที่เรานั้นมีต่อกัน
จะลาลับไปก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไป
ฉันจะมีเธออยู่
ให้เธอรู้ในใจ
ตลอดก่อนเสียงที่ลมได้พาพัดไป
กลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงัน ให้ฉันและเธอได้เก็บ ความรักที่เรานั้นมีต่อกัน นะครับ
ถามเพื่อนน้องปอนนะคะว่าทำไมเลือกเพลงนี้มาร้อง
เขาบอกว่าคือเพลงนี้ความหมายดี
แล้วก็อยากจะส่งเพื่อนรักไปสู่สุขติเพราะว่ารักเพื่อนมาก
สุดท้าย เราก็เตรียมความรู้สึกความรักความทั้งหมดที่เราเคยมีให้กันตั้งแต่สมัยเรายังเด็ก
มาทิ้งไว้ตรงนี้เป็นครั้งสุดท้ายครับ
อยากบอกว่ารักเสมอนะครับคิดถึงนายเป็นคนดีมากแต่เราเคยเจอมาครับ
มันเป็นการสื่อถึงว่า ตลอดเวลาที่เราอยู่ด้วยกันมันมีความสุขแล้ว
พอแยกจากกันมันคิดถึงกันมากครับ
คนที่เคยอยู่ด้วยกันแล้วต้องแยกจากกันไกลครับ
จากนี้เรายังได้ข้อมูลจากน้องนักเรียนหญิงคนนึง
ที่เข้าค่ายลูกเสือเนธนารีอยู่กลุ่มเดียวกันกับน้องปอนที่เสียชีวิตเลย
น้องบอกนะคะว่าวันนั้นเนี่ยที่ไปเข้าค่ายกันอากาศมันร้อนมากค่ะ
แล้วก็ต้องทำกิจกรรมเดินทางไกลระยะทางหลายกิโลเมตร
ก็อ่อนล้ากันมาประมาณนึงแล้วในครึ่งเช้าเนี่ย
ตกบ่ายเนี่ยต้องเข้าฐานมีทั้งหมดหกฐานด้วยกัน
ฐานแรกคือกฎและคำปฏิญาณ

ฐานที่สามคือฐานบัวตูมบัวบาน
ฐานที่สี่คือฐานหนีภัยสงครามที่น้องปอนจมน้ำเสียชีวิต
ฐานที่ห้าคือฐานลำเลียงน้ำมัน
และฐานที่หกคือฐานปิดตาไต่เขา
ข้อมูลที่น้องคนนี้ให้กับทีมข่าวเราก็คือว่า
เห็นผอโรงเรียนและคุณครูผู้ชายคนนึง

ในจุดเกิดเหตุมีขวดเหล้าอยู่ด้วยนะ
น้องบอกน้องเห็นผอกับครูชายคนนี้

แล้วครูชายคนนี้ก็เมาไปคุมฐานตอนบ่าย

คือยังไม่จบยังไม่จบกิจกรรมของของลูกเสือ

เพราะว่าครึ่งเช้าเดินทางไกลหลายกิโลเมตร

ครูผู้ชายกับพอดื่มเหล้ากัน
แล้วพอตกบ่ายที่ต้องมีกิจกรรมหกฐาน
ครูผู้ชายคนนี้ก็เมาไปคุมฐาน

เอากระดาษใบเซ็นผ่านฐานมาเหยียบใส่น้ำอืม
จากนั้นก็มาเข้าฐานหนีภัยสงคราม
แต่ละฐานเนี่ยกิจกรรมมันจะประมาณสักสิบนาทีได้
ฐานหนีภัยสงครามก็อย่างที่เราเคยเล่าให้ฟังนะคะว่า
วิธีการคือครูจะให้นักเรียนลงไปในน้ำ
แล้วก็เดินกลับไปกลับมาประมาณ สามถึงสี่ รอบ
จะปลาโครนที่สมมุติว่าเป็นดินเป็นระเบิด
แล้วก็ให้เด็กเนี่ยมุดน้ำเป็นระยะ
ตอนแรกเพื่อนก็เห็นน้องปอนอยู่
แต่พอมุดน้ำไปหลายรอบปอนก็หายไปค่ะ
ย้ำตรงนี้นักเรียนให้ข้อมูลนะคะ
เขาก็เหมือนกับปลาระเบิดแล้วเด็กก็ต้องหลบระเบิด
ด้วยการมุดน้ำ ด้วยการมุดคือเหมือนดำลงไปอะค่ะ
ซึ่งก็จะมีครูผู้หญิงคอยตะโกนบอกอย่าลงไปอย่าดำลึกมากอะไรแบบนี้
ทีนี้พอจังหวะที่ปอนหายไป

และครูไม่เช็คยอด
อันนี้คือสิ่งที่นักเรียนหญิงบอกเรานะคะ
เธอก็บอกว่าไม่รู้จะบอกครูยังไงว่าเพื่อนในกลุ่มหายไปขณะทำกิจกรรม
แล้วก็พยายามไลน์หากันแต่ละฐานว่ามีใครเห็นปอนไหม
สุดท้ายก็ไม่เจอมาเจออีกทีคือปอนกลายเป็นศพไปแล้วอะค่ะ

ก็ลงเหมือนกันทุกคน

ครูก็ขับรถมาแล้วครูก็มานั่งดื่มเลย
ก็น่าจะสองคนเพราะว่าครูคนอื่นเขาก็ไปดูตามฐาน
ใช่ก็เข้าโรงเรียนแล้วก็มาดื่ม

ในโรงเรียนที่เป็นเป็นโรงอาหาร
แล้วก็ครูก็ดื่มอยู่ที่โต๊ะอาหารครู
ก็ หมดหมดนั่นแหละก็น่าจะเมาแล้ว
เพราะว่าครูก็เมาตั้งแต่อยู่ที่ฐานแล้ว
เนี่ยนักเรียนพูดเองเลยว่าครูเมาตั้งแต่อยู่ที่ฐานอะ

มีนักเรียนชายอีกคนนึงนะคะนายอภิวัตพงศูนย์อายุสิบหกปี

เป็นหนึ่งในนักเรียนสี่คนที่เกือบจะเป็นลมจมน้ำ

น้องบอกว่าปอนเนี่ยเป็นคนนิสัยดี
อาจจะเป็นคนเงียบหน่อยแต่เป็นคนที่รักเพื่อน
สิ้นเดือนนี้จะจบมสามกันอยู่แล้ว

ไม่คิดเลยว่าจะมาด่วนจากไปกระทันหันแบบนี้
ซึ่งทุกวันที่เพื่อนมาเนี่ยก็มาช่วยทั้งงานศพ

เพื่อนก็เลยอยากที่จะมาส่งปอนเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ

ไม่มีครับเพราะว่าเขาเป็นคนไปกลับตรงเวลาแบบ
ต้องอยู่บ้านอยู่แล้วครับเพราะว่าเขาเป็นคนตรงเวลามากครับระหว่างนั้นคุณครู

คุณแม่ของน้องปอนนะฮะแม่แล้วก็คุณป้าด้วยนะครับ
แม่กับป้าน้องปอนเนี่ยย้ำอีกครั้งนะครับ ว่าเพื่อนนักเรียนแล้วก็ ตัวของ หลายหลายคนเนี่ย
เห็นว่าครูเนี่ยนั่งดื่มเหล้ากันตั้งแต่เที่ยงวันที่เข้าฐานลูกเสือ
หลังเสร็จกิจกรรมตอนที่แม่กับป้าไปตามหาลูกชายขอให้ครูช่วยตามหา
เพราะว่าลูกยังไม่กลับบ้านเนี่ย ครูก็ยังนั่งดื่มเหล้ากันอยู่นะ
คือวันเกิดเหตุเนี่ยบ่ายสองที่บ้านเขาอยู่ไม่ไกลสระน้ำที่เขาไปเข้าฐานกัน
บ้านน้องปอนเนี่ยแม่บอกว่าได้ยินเสียงแล้วครูประกาศบอกให้เด็กเนี่ยขึ้นจากน้ำ
แล้วช่วยกันเก็บข้าวของเก็บเต็นต์ แล้วก็ประกาศให้แยกย้ายกลับบ้าน
ผ่านไปยี่สิบสามสิบนาทีปอนก็ยังไม่กลับบ้าน แม่กับป้าเนี่ยบอกว่าก็ไปตามหา
หาไม่เจอไปถามครูว่าเห็นปอนไหม ยังไม่กลับบ้านเลยครูบอกว่าเอาเสร็จกิจกรรมแล้ว
ก็เห็นไปช่วยกันเก็บโต๊ะเก็บเต็นต์อยู่นะ ไปฉลองกับเพื่อนแล้วมั้งนะ แม่ก็ขี่จักรยาน
ยนต์ไปหาตามบ้านเพื่อนค่ะไม่มีเพื่อนคนไหนเห็นน้องปอนนะฮะกลับมาที่ครูเป็นรอบที่สอง
ถามย้ำว่าครูเห็นจริงเหรอว่าปอเนี่ยขึ้นจากน้ำมาแล้วไปช่วยเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้เนี่ยนะ
ครูเห็นจริงใช่ไหม ครูบอกให้ครูเนี่ยช่วยตามหาให้หน่อยได้ไหมนะเพราะว่าปกติแล้วลูกชายไม่เคยทะเลถลาย
เรียนกลับบ้านทันทีแต่ครูก็ยังไม่ช่วย ยังนั่งดื่มเหล้ากันต่อ ยังดื่มเหล้ากันอยู่เหรอคะ
แม่กับญาติญาติกับป้าเนี่ยต้องออกตามหากันอีกก็ยังหาไม่เจอก็เลยไปที่ครูอีกรอบนึงเป็นรอบที่สาม
บอกว่าครูนิ่งนอนใจไม่ได้แล้วนะนี่ยังตามหาปอนไม่เจอเลยเนี่ย
ลูกศิษย์หายทั้งคนจะไม่ช่วยหาเลยเหรอ ครูในกลุ่มเขานั่งดื่มเหล้าอยู่หลายคนนะ เออ ค่ะ
แม่บอกตะโกนมาเลยบอก แล้วจะให้ไปช่วยตามหาลูกคุณที่ไหน
จะให้ผมไปช่วยตามหาลูกคุณที่ไหน นี่คือคำพูดของคนที่เป็นครูเหรอคะ
แต่ไม่ได้พูดเพราะแบบผมนะ ก็คือตามที่เราขึ้นกราฟิกให้อะ
ญาติพี่น้องที่โอ้โหได้ยินตอนนั้นบอก
ค่ะถึงยอมไปช่วยหา ครูถึงออกช่วยตามหาน้องปอน

แม่ไปเห็นอยู่ผู้ชายสองแม่ยิ่งสอง

วันนี้เวลาน้ำความศูนย์เนอะ ไปเลยแม่ก็ย่างเข้าไป
แม่ก็ถามว่าซุมอาจารย์เฮ็ดหยังคือบ่ไปถามมันข้าวหยังก็
ลูกศิษย์เสียถึงคนคือว่าเขาไปถามเขา
เราเลยลุกขึ้นเลยว่าอ้าวลูกสูเสียสิไปหาใส่ให้
อันนี้คือพอ พอพอพอ
อยู่พวกเขาอยู่หันหลังแต่มาปากแค่คนมันเลยย่างเขามาเราเลยย่างเขามาว่า
รถเต็มเฮือนมันอยู่กูไปถามข่าวเนี่ย มันก็ย้ำคำเก่าไปแต่ว่าให้กู
หาใส่ให้ลูกมึงสำเนียงยางเซเมแม่ก็เลยซี่หน้า แม่ก็ถึงได้กินเหล้าน้ำเหล้าอะล่ะ มันแล้วลง
สุดท้ายก็ไปเจอพวกถุงท้องถุงเท้ารองเท้าของเด็กอยู่แถวริมอ่างน้ำนะฮะสระน้ำอะกู้ภัยช่วยงมก็เจอศพน้องปอนนะครับ
คุณแม่ยืนยันนะครับว่าอยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับครูและคนที่เกี่ยวข้องที่ทำให้ลูกชายเสียชีวิตให้ถึงที่สุดนะครับ
เชื่อว่าครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องของอุบัติเหตุแต่เป็นเรื่องเกิดจากความประมาทของครู
อยากให้ถึงขั้นออกจากราชการให้หมดนะครับ
ถ้าไม่ได้คือตัวแม่เนี่ยแม่ยืนยันนะครับว่าไม่ได้อยากได้เงินชดเชยเยียวยาอะไรนะฮะ

หากโดนลงโทษทางวินัยเล็กน้อยมันก็ไม่สะสมกับเรื่องที่ลูกชายของแม่เนี่ยต้องมาเสียชีวิต
สำรวจก็อยากให้ออกไปเลย บอกครูเลย
เพราะว่าคุณครูเองเนี่ยเขาก็อ้างว่า
เด็กอะ ขึ้นมาจากน้ำหมดแล้วแล้วไปจมน้ำเสียชีวิตช่วงไปล้างตัวหรือเปล่า
เขาเสร็จภารกิจฐานเถินอะไรของเขาเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าทางบ้านครอบครัวของน้องปอนเนี่ยไม่เชื่อนะฮะ
เชื่อว่ามันต้องเป็นเรื่องของการบังคับให้เด็กลงน้ำนั่นแหละนะครับ
เรื่องทางคดีนะฮะทางคดีอาญาเนี่ยภูมิกับการสพห้วยสพห้วยเม็กเจ้าของพื้นที่นะครับ
บอกว่าคดีนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
วันพรุ่งนี้จะเรียกผอโรงเรียนกับครูสองคนที่คุมฐาน
ในวันจัดกิจกรรมที่บ่อน้ำที่เกิดเหตุ
และเพื่อนนักเรียนของเด็กที่เสียชีวิตอีกหกคน
ที่อยู่กลุ่มเดียวกันมาสอบปากคำ
ซึ่งในส่วนของเด็กต้องมีสหวิชาชีพมาร่วมสอบสวนด้วย
ส่วนนี้คือภาพวันที่เจ้าหน้าที่ไปวัดเรื่องของระยะความลึกต่าง

ต้องดูที่พยานหลักฐานว่าการเสียชีวิตของเด็กในครั้งนี้
เกิดจากความประมาทหรืออุบัติเหตุ
หากมีผู้เกี่ยวข้องก็จะแจ้งข้อหาดำเนินคดีทั้งหมด
โดยไม่มีการยกเว้นนี่ตำรวจยืนยันนะครับ อืม
ก็บอกว่าตั้งกรรมการสอบข้อได้จริงเรื่องนี้แล้ว
และจะมีการตั้งกรรมการสอบวินัยด้วยว่าเข้าข่ายผิดวินัยร้ายแรงไหม
จะดำเนินการทั้งหมดสามอย่างด้วยกันคือดำเนินการทางกฎหมาย
ดำเนินการทางวินัยและถ้าหากว่าผิดวินัยร้ายแรงเนี่ย
ก็จะยึดใบประกอบวิชาชีพครูซึ่งจะไม่สามารถเป็นครูได้อีกต่อไปนะคะ
ส่วนประเด็นเรื่องที่ว่ามีการดื่มสุรากันในโรงเรียนเนี่ยอันนี้ก็ตั้งกรรมการมาตรวจสอบเรื่องนี้แล้วเหมือนกัน
ยืนยันว่าจะสอบสวนหาข้อได้จริงและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายให้ได้มากที่สุด
เรื่องดื่มสุราในโรงเรียนอันนี้รับทราบ
ก็รับทราบจากสื่อเนาะเราก็คุยหรือติดต่อทางพอแบบคุยคร่าวหรือยังครับ
ก็คุยคุยเบื้องต้นนะก็ยังยังไม่ได้ตั้งประเด็นว่าเป็นเรื่องวินัยนะครับ
เป็นการสืบอยู่นะครับในส่วนนี้สืบทุกเรื่องว่าโรงเรียนได้ได้มีโครงการไหม
ได้มีคำสั่งแต่งตั้งกรรมการไหม
กระบวนการจัดกิจกรรมเป็นไปตามระเบียบของทางราชการไหม
อันนี้ เราเราเราไล่มาตั้งแต่โน่นมาหมด
คือถ้าฟังจากที่เพื่อนของน้องที่เสียชีวิตเขาเล่าเขาสะท้อนมา
มันไม่ใช่แค่เรื่องความประมาทหรือไม่ประมาทเวลาที่เข้าฐานแล้ว

มันต้องสื่อไปถึงเรื่องที่ว่าโอ้โหคุณยังอยู่ระหว่างการดูเด็ก
เข้ากิจกรรมลูกเสือคุณดื่มเหล้าตั้งแต่เที่ยงอย่างนี้
นี่คือตั้งแต่ผอลงไปยังครูเลยนะคะนั่งดื่มอยู่ด้วยกันอะ